เรื่องนี้คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ

เธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับห้องพักของเธอ
นี่แหละแต่ปรากฏมีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะแอบอยู่ตรงมุมมืดแล้วพอเธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านผู้ชายคนนี้มันขี่ตาม
มันทำไงรู้ไหมเปิดหมวกไอ้โม่งโชว์หน้าก่อนหลังจากนั้นเปิดข้างล่างค่ะแล้วสไลด์หนอนโชว์เลยค่ะ

นี่ให้ดูเห็นไหมคุณคือมาถึงหน้าห้องเลยอะ นี่ผู้หญิงเขาเข้ามาจอดในโซนหน้าห้องเธอแล้วนะแล้วรีบปิดประตูแต่รั้วมันก็แบบเล็กๆอะค่ะมันไม่ได้สูงมากอื้อฮือ
ผู้ชายคนนี้มาดักอยู่ข้างหลังแบบนี้มองหน้าแล้วดูที่มือเขาที่เบลออยู่นั่นน่ะเขาสไลด์หนอนโชว์
หลังจากนั้นแป๊บเดียวนะพอมันเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วมันก็ขี่ไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักในคุ้มหนองหินใต้ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะ
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุสักประมาณยี่สิบสามสิบนะคุณนัทธนัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วฝั่งผู้เสียหายเนี่ย

อายุ ยี่สิบสอง ปี เธอก็ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอบอกนะ
ว่าเธอตกใจมากเธอช็อกทำอะไรไม่ถูกเลย
เพราะว่าตัวเธอเนี่ยนะคือตอนวันที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง

พอมาถึงปั๊บสังเกตเห็นแล้วแหละ
ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้หลบอยู่ตรงสี่แยก

พอเธอขี่รถผ่านมาผู้ชายก็ขี่ตาม
แล้วก็ตะโกนถามชื่อเนยเปล่าเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ควักหนอนมา

บอกกลัวนี่ไม่กล้ากลับไปที่ห้องอีกเลยนะ

อยากให้ตำรวจตามจับตัวผู้ชายคนนี้มาหน่อย
แล้วก็มีเบาะแสด้วยว่าเอ๊ะนี่เป็นคนเดียวกัน
กับที่ไปจับก้นผู้หญิงในร้านซักผ้าหรือเปล่านะคะ
แล้วเราก็เลยถามไปที่ทางรองผู้กำกับ
ถามว่าตอนนี้มันคืบหน้ายังไงบ้างล่ะคุณตำรวจ
ตำรวจบอกแบบนี้ว่ามีการออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วแหละ
แล้วก็โทรหาผู้เสียหายที่มีการไปแจ้งความ
ว่ารู้จักรู้จักรู้จักกับคนร้ายคนนี้หรือเปล่า
แล้วอย่างที่บอกค่ะผู้เสียหายเองคือตอนนี้ก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลย
เอาฝากตำรวจนะไปไล่กล้องวงจรปิดให้เจอนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะได้ตามจับตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ